คุณผู้ชมฮะมาถึงช่วงของอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ขีดเส้นหนาไว้เลยเกี่ยวกับแก๊งคอร์เซนเตอร์
ใช่ ปราบเท่าไหร่ยังไม่หมดสักที
มันมีหลากหลายวิธีในการหลอกลวงประชาชน

ติดตามจากอาจารย์สุภาพสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีค่ะ ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอขีดเส้นใต้เรื่องนี้อีกทีหนึ่ง
เพราะว่าเรารู้สึกว่านี่เป็นช่วงที่มันกำลังดิ้นหนีตาย
ถูกปราบปรามหนักมาก ฉะนั้นช่วงที่ดิ้นหนีตายเนี่ย
มันโทรอุตลุดเลยครับ คุณน้ำแข็งคุณบุ๊กไม่
ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเอ๊ะทำไมโทรกันจังเราก็เจอ
ใครก็เจอครับช่วงนี้ใครก็เจอเพราะมันเหวี่ยงแหโท
มันมีเครื่องที่จะโทรอัตโนมัติ มันเวียงแหโทร
ช่วงนี้เจอหน้าใครก็บ่นกันแบบนี้ทั้งนั้น ผม ผมได้ยินคนคนหนึ่ง
ไลน์มาเล่าให้ฟังว่านี่ ท่านบอกว่าช่วงนี้
จะมีเบอร์ขึ้นหน้าด้วยเครื่องหมายบวกหกเก้าเจ็ด
มาแทนครับมันโทรหาทุกวันเลยครับ
คนที่ไลน์บอกเรื่องนี้ เป็นใครครับ เป็น
คือผลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงครับ
ผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเลย
ที่เราเรียกกันว่าตำรวจไซเบอร์
ดูสิครับ คนที่เป็นหัวหอกในการปราบปรามแท้

ฉะนั้นต้องท่องคาถา ไม่รับไม่เชื่อไม่โอน

ถามว่าตอนนี้การเดินหน้าปราบปรามไปถึงไหน
ในต่างประเทศที่กัมพูชานั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ที่อยู่ในบ้านเราไปเที่ยวซุกอยู่ตรงนั้นตรงนี้
เอาเครื่องไปวางไว้ที่นั่นที่นี่

ผมขอคุยเรื่องนี้กับพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงหน่อยครับ

เบอร์ธรรมดาทั่วไปเนี่ยโทรหาท่านแล้ว

หกเก้าเจ็ด ซึ่งทางกสทชเนี่ยได้กำหนดไว้ว่าถ้าใครโทรมาจากต่างประเทศ

ฉะนั้นพอขึ้นเบอร์นี้แล้วคำแนะนำคืออย่ารับ
อย่ารับครับถ้าอยากรับถ้าอยากรับก็ต้องตั้งสติให้ดีครับ
ระวังเดี๋ยวเขาจะบอกว่าท่านมีหมายจับฟอกเงิน
หมายจับยาเสพติดนู่นนี่นั่นนะครับ

ทีนี้ความคืบหน้าในการลุยปราบ
โดยเฉพาะที่มันยังยังซุ่มซุ่มอยู่ในเมืองไทยเนี่ย

ครับอย่างที่จากคุณจะได้คุยกับคุณสุภาพนะครับ
ปรากฏว่าวันนั้นเรายึดได้หกสิบหกเครื่อง

ก็มีการ operation ต่อครับ เพราะเราทราบดีว่าเครื่องเหล่านี้น่าจะซุกซ่อนอยู่ในประเทศไทยอีกจำนวนมากนะครับ ครับ
ปรากฏว่าเราจับสัญญาณได้นะครับในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ
เราเข้าทำการตรวจค้นทั้งหมดสิบสี่จุดครับสิบหกห้องพักนะครับ
ปรากฏว่าเจอกี่เครื่องทราบไหมครับคุณสุภาพพี่สุภาพครับหนึ่งร้อยหนึ่งเครื่องครับ ไม่โอ้โห ถ้าร้อยหนึ่งเครื่องเนี่ยวันหนึ่งมัน สามารถโทรได้เป็นล้านล้านครั้งเลยนะ หนึ่งร้อย หนึ่งเครื่องครับทั้งหมดครับ วันหนึ่งโทรได้
ล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันครั้งครับ เนี่ยครับหนึ่งร้อยหนึ่งเครื่องนะครับ เราพูดที่หนึ่งร้อยหนึ่งเครื่องนะครับ โอ้โห
หรือเดือนละนะครับ เดือนละนะครับ สี่สิบแปด สี่สิบแปดจุดสี่แปด ล้านครั้งต่อเดือนครับ
สรุปว่าเราจับเราเรายึดมาสองครั้งนี่นะครับเอ่อ ก็โทรหาคนไทยได้ทั้งประเทศครับ ฮะ
แล้วก็เหลือด้วยครับเหลือด้วยครับยังเหลือเลยครับเจ็ดสิบกว่าล้านครั้งครับ
เจอแต่เครื่องหรือเจอคนด้วยครับ
คือต้องต้องอธิบายอย่างนี้หลายคนถามว่าทำไมเจอคนคนเดียว
เพราะเครื่องเหล่านี้ไม่ต้องใช้คนควบคุมครับเนื่องจากเป็นเครื่องกระจายสัญญาณ
แล้วก็จะไปเช่าตามหอพักซึ่งเป็นหอพักที่เป็นหอพักคนงานนะครับ
ไม่มีไม่เป็นที่สังเกตตอนนี้เราก็ได้ขอความร่วมมือไปยังหอพักนะครับ
ซึ่งอยู่ภายใต้พรบนะครับการควบคุม การเงินของพรรคเนี่ยนะครับว่า
ให้สังเกตนะครับ ห้องเหล่านี้หนึ่งครับ จะมีการใช้ไฟน้อยครับสองครับ
จะไม่มีการใช้น้ำเท่าไหร่ครับเนื่องจากไม่มีใครอยู่ครับ
ครับ อ๋อ ไอ้ตัวเครื่องเนี่ยมันไปเที่ยวซุกซุกไว้ที่หนึ่ง
แต่คนที่ควบคุมกำกับเครื่องเนี่ยไปอยู่อีกที่หนึ่ง ต้องครับ
ทำให้เกิดการโทรเบอร์ลักษณะเบอร์ธรรมดาซึ่งเป็นเบอร์มือถือทั่วไปเข้าเข้าไปสู่มือถือของประชาชนทั่วไปครับ
แล้ว เบอร์ สมมุติเบอร์ผมเนี่ยนะเบอร์ผมเบอร์คุณน้ำแข็งเบอร์คุณบุ๊กเบอร์ใครต่อใคร
กระทั่งเบอร์ผู้บัญชาการเองเนี่ย มันต้องมีเบอร์อยู่แล้ว

แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขไปเรื่อยนะครับ
เรียกว่าแค่สุ่มไปได้สบาย
หมายถึงว่ามันรู้เบอร์ผู้บัญชาการ
มันก็ไปดู ซิว่าผู้บัญชาการเนี่ยครับ
เกี่ยวข้องโยงใยเคยโทรหาใครบ้าง
รู้จักใครบ้างมันมันไล่อย่างนั้นเหรอฮะ

จากนั้นเขาก็จะโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดแปดแปดเก้าครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดแปดเก้าหนึ่ง ไปเรื่อยๆครับ อ๋อ ไล่

ครับไม่มีไม่มีข้อมูลรั่วไหลนะครับ

ถ้าเขารู้ว่าเป็นเบอร์ผมก็คงไม่โทรมาหรอกครับ

เขาก็โทรครับตอนนี้แต่ตอนนี้ก็จะเป็น
เบอร์บวกหกเก้าเจ็ด ไอ้ไอ้ไอ้เครื่องที่ว่า

ไปยึดมาเนี่ยมันลงทุนเยอะไหมมันลงทุนเยอะไหม ครับ ก็พอสมควรนะครับแต่เป็นขึ้นที่นำเข้ามาต้องนำเข้าผ่านกสทช นะครับ ซึ่งได้รับอนุญาตในเรื่องของวิทยุ โทรคมนาคมนะครับ ซึ่งซึ่งทางท่านเลขากสทชเนี่ยเราเราประสานงานกันอย่างดีมีการ เออ ฮะ ฮะ
นี้ก็ต้องขอบคุณ เอ เอส นะครับ ซึ่งเป็นหัวหอกหลักนะครับ ในการดำเนินการในครั้งในสองครั้งที่ผ่านมาครับ

หรือว่ายังไม่แน่ใจว่ามันจะมีซุกมีซ่อนอยู่ ที่ไหนอีก ผมเอง
ต้องต้องบอกตามตรงกับท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ

คำว่าเทคโนโลยีเนี่ย
มันไม่สามารถจำกัด

เท่าที่สังเกตแล้วถามพักพวกเพื่อนฝูง
จากลูกน้องดูเนี่ยเบอร์ปกติ
เนี่ยจะไม่ค่อยมีทัวร์แล้วนะครับ
ด่ามันไปเลยครับสบายใจที่สุดครับครับ ครับ
เอาทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเมื่อเช้า เห็นผู้ว่าวิเชียนผู้ว่าโคราช

แล้วชื่อไป ยืมเงินข้าราชการยืมเงินผู้ใต้บังคับบัญชาอ้างว่าจะเอาไปช่วยเพื่อนครับผม
เอาอีกลายหนึ่งเลขาพรรคเพื่อไทยคุณประเสริฐจันทรลวงทอง
ก็บอกว่าถูกปลอมไลน์ไปเที่ยวเรียรายเงินทำบุญ
กรณีอย่างนี้ในฐานะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเนี่ย
มันทำอะไรได้มั่งทำอะไรกับเขาได้มั่ง
ครับก่อนอื่นครับผมผมให้ข้อสังเกตไปสักสี่ห้าข้อนะครับ ครับ
ผมว่าเจ้าของบัญชีเนี่ยอาจจะเผลอให้ข้อมูลรหัสผ่านก็เรียกว่า
โอ ที พี นะครับของตัวเองให้กับผู้อื่น
ไปโดยไม่รู้ตัวหรือการตั้งรหัสผ่านที่ง่ายเกินไป
จะเปิด auto นะครับ auto เลยมันก็จะไปจับไอ้พวกนี้ก็จะไปจับไม่ว่าจะเป็น
โน้ตบุ๊ก ไอ พี นะครับหรือแล็ปท็อปโทรศัพท์มือถือทุกอย่างเนี่ยใช้รวมกันหมดเลยใช้รหัสเดียวกันเปิด เปิดได้ auto ทุกอันอันนี้ คืออันตรายครับ อืม ฮะ
คือคือถ้าเอาเบอร์ถ้าเอาเบอร์มือถือเป็นไอดีไลน์เนี่ย
เวลาเราจะแอดไลน์บอกเพื่อนว่าไอดีไลน์เท่าไหร่
เราบอกใช้มือถือนี่แหละไอ้อย่างนี้หวานหมูเลย
นี่แหละครับปัญหาครับปัญหาเลยครับ
นี่แหละครับปัญหาเลยครับพี่เพราะว่าต้องบอกว่า
การเปิดเชื่อมอัตโนมัตินะครับระหว่างแอปพลิเคชันเนี่ย
มันจะมีอยู่ในอยู่ในโทรศัพท์ของท่านนะครับ
ถ้าท่านมีไลน์ท่านต้อง off off เฟซบุ๊คไว้ครับ
เพื่อไม่ให้เฟซบุ๊คมาเที่ยวกับไลน์
ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ได้ดูครับ
คือเราจะไม่ได้ละเอียดในเรื่องพวกเหล่านี้
มันจะมันจะเข้าหากันโดยอัตโนมัติครับ
อ๋ออ๋อ อยู่
ผมว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือการตั้งรหัสที่มัน
เราจำได้แล้วก็ใช้เฉพาะเครื่อง
อย่าใช้แบบรวมรวมกันทั้งหมดนะฮะ นี่คือ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็
แล้วคนไทยก็แปลก ผมเคยให้สาม wording เมื่อกี้พี่บอกไม่ไม่ไม่ไม่รีบอะไรนะ ฮะไม่ไม่ เชื่อ ผมใช้คำว่าไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนนะครับคืออย่าไปเชื่อครับ และอย่ารีบครับ ถ้าท่านจะรีบท่าน ห้า ห้า
โทรหาคนนั้น คือ เรียกว่า recheck โทรกลับไปหาเขา ไม่ได้เสียเวลาอะไรครับ ครับ อ่า
ท่านผู้ว่าท่านเลขาท่านทำจริงไหม
ครับแต่คนไทยเป็นคนใจดีไงฮะ

ไม่ต้องตกใจครับแจ้งไปก็เราก็จะไล่ได้ครับแต่ว่าเงินคงไม่มีแล้วครับ
ครับ โอ้โหมันอยู่ยากจังผู้ว่าก็โดนผู้บัญชาการก็โดน
ครับ มันมันอยู่ยากก็จริงนะพี่ฮะแต่เราต้องอยู่ให้ได้ครับ
เพราะว่าในเมื่อสังคมมันเป็นสังคมอิเล็กทรอนิกส์ไปแล้วสังคมไอทีนะครับ
เราไม่มีโทรศัพท์ก็คงไม่ได้ชาวนาก็มีชาวสวนก็มี
เดี๋ยวนี้ชาวนาใช้โดรนชาวสวนใช้โดรนก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด นะครับในในดี
ในดีมีชั่วครับในชั่วมีดีเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกใช้ครับ
และที่สำคัญครับผมบอกกับพี่สุภาพครั้งที่แล้วก็คือ
ให้โหลดแอปไว้แอปหนึ่งนะฮะเขาเรียกแอปสติ
ถ้ามันมีสติก็ไม่เสียสตางค์ฮะ อืม โดยสรุป
อันนี้สำคัญสุดครับ ท่านประเมินดูที่กำลังชักเขย่ออยู่ตอนนี้
มันก็ใช้เทคโนโลยีว่าไปเรื่อย ท่านก็ปราบไปเรื่อย
แต่ว่าไอ้ที่อยู่ในเมือง ไทยเนี่ยท่านประเมินกำลังแล้วเนี่ย ครับ ใช่ครับ

ผมว่าถ้าเราได้รับความร่วมมือจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
สมาคมธนาคารไทย และ ระบบเครือข่ายโทรคมนาคม แล้วก็ตำรวจ
สามหน่วยงานเนี่ยถ้ารวมตัวกันเมื่อไหร่นะครับ
ผมว่า เรื่องนี้จะต้องจบได้ในที่สุดครับ ครับ
ประเทศอื่นก็เป็นเหมือนเรามาก่อนครับญี่ปุ่นก็เป็นมาก่อนครับ

เราเราเราไปสัมมนาล่าสุดเนี่ยทุกประเทศก็บอกเป็นเหมือนกันหมด นะครับครับ
แต่ถ้าสามองค์กรเนี่ยรวมตัวกันเมื่อไหร่เนี่ย
ผมว่าน่าจะหยุดได้ครับไม่ว่าบัญชีม้าซิมม้านะครับ
ทุกอย่างจะกำหนดไว้ได้เป็นตัวตนครับ
ครับโดยเฉพาะเรื่องซิมนะครับ ผมบอกกับพี่น้องนะครับ
ว่าซิมเนี่ยทำไมโทรได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้บางคนมีซิมพันซิมก็มี
พันหมายเลขก็มีหมื่น หมายเลขก็มีซึ่ง ตอนนี้เราจะกำหนดให้ ลดให้น้อยลงแล้วครับ ครับ ครับอ้าวครับครับเอาเอาแค่นี้
ก่อนท่านผู้บัญชาการแล้วแล้วคุยกันใหม่ ยินดีครับด้วยความห่วงใยครับพี่ครับด้วยความห่วงใยทุกท่านครับถ้ามีอะไรก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ ผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเศรษฐกิจครับ
ขอบคุณครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ